จำเหตุการณ์นี้ได้ไหมคะที่นครศรีธรรมราชที่มีผู้ชายคนนึงไปเก็บกระเป๋าได้แล้วในกระเป๋ามีทองคำ มีเงินสดอยู่ด้วยแล้วเจ้าของกระเป๋าเขารู้ว่าคนนี้เก็บได้ก็เป็นญาติกัน ครับ
ก็เลยมาขอกระเป๋าคืนแต่ก็คุยกันไม่รู้เรื่อง
เหมือนกับไม่ยอมคืนกระเป๋าอะไรแบบเนี้ยเจ้าของกระเป๋าเขาเลยกลับไปบอกญาติเขาไปไปมามากลายเป็นว่า
มีโอ้โหคนมาสามคนขี่รถจักรยานยนต์กันมามายิงใส่คนที่เก็บกระเป๋าได้อะ
อืมเนี่ยค่ะนี่คือคนเจ็บนะคะครับสุดท้ายคนก่อเหตุ
เขามอบตัวกับตำรวจแล้วนะคะแล้วก็ถูกนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยคนร้ายมากันสามคนขี่รถจักรยานยนต์มา
แล้วเอาปืนยิงใส่นายสมชายศิลาล่องอายุยี่สิบเก้าปีกระสุนเจาะสะโพกได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลนาเคียนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชคนเจ็บเนี่ยก็วิ่งหนีเข้าไปในป่าหลังบ้านมือยิงก็หนีเข้าไปในสวนยางพารานะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบห้าเมษายนตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองนครศรีธรรมราช สืบจนรู้ว่า
คนก่อเหตุคือใคร นายธวัชชัยเอื้อมพลอายุสิบเก้าปีค่ะ สุดท้ายเนี่ยนายธวัชชัยขอเข้ามอบตัววันนี้

กล่าวหา เจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
คนมามุงดูเยอะเลยชาวบ้านญาติญาติของคนเจ็บ
ตำรวจต้องดูแลความเรียบร้อยเป็นสิบสิบนายเลย
ผู้ต้องหารับสารภาพว่าเป็นคนยิงนายสมชายจริงสาเหตุคือโกรธแค้น
ที่นายสมชายเนี่ยเก็บกระเป๋าได้ซึ่งกระเป๋าเนี้ย
เป็นกระเป๋าสะพายของภรรยาตัวเองที่ทำหล่นเอาไว้ในกระเป๋ามีทองคำหลายรายการแล้วก็มีเงินสดด้วย
ภรรยาไปเจรจาขอคืนนายสมชายกลับบ่ายเบี่ยง
สร้อยคอทองคำให้แค่เส้นเดียว อ้างว่าไม่เห็นทองคำเส้นอื่นอื่นที่เหลือ
เลยมีการโต้เถียงกันตัวเองโมโหค่ะ
เอาปืนเก้ามอมอที่พกติดตัวไปยิงใส่นายสมชายสามนัด
แต่ก็ไม่รู้ว่ากระสุนโดนหรือเปล่าเขาอ้างแบบนี้ว่าไม่รู้ว่าโดนไหม
หลังก่อเหตุก็หนีไปไปกบดานบ้านญาติ
แต่ญาติก็คุยว่าเออมอบตัวเถอะก็เลยตัดสินใจมอบตัว
บอกว่าทำคนเดียวนะคะบันดาลโทษะไม่ได้ตั้งใจยิง
เพื่อนอีกสองคนที่ไปด้วยเนี่ยไม่ได้ร่วมก่อเหตุค่ะ
ก็ได้เหลืองเหลืองลามันมันอยู่เพื่อ มันแบบว่าเขา เล่นกันไม่รู้เรื่องเลยครับ เร่งไม่รู้เหลืองเร่งเร่งเหลืองแร่ เหลืองทองเนี่ย
เรื่องทองไม่ไม่ถึงยังไงอะ คือเขาให้ตรงรถไปไม่ถึง ไม่ถึงคนเจ็บเขาเขาพบทองเหรอ เขาพบแต่ว่าคือเขาคืนเร็วคืนไม่หมดครับ ถึงทองทองนี่เป็นเป็นเป็นของเราใช่ไหม เป็นของแฟนนะนะ ซึ่งวันนั้นไม่ทันได้คุยแล้วทันทีเลิกว่าเพื่อ คุยกันแล้วนะซึ่งซึ่งคนเจ็บ ของแฟนครับ คุยกันแล้ว
เขาอ้างเพื่อ เขาบอกว่า เขาไม่ได้เอานะขนาดนั้นนะ เราเรายิงคนเดียวอะ ซึ่งสู้เทปกับทวีอะ เขาก็ไม่เอา เขาบอกเขาไม่ได้เอา ครับผมยิงคนเดียว ไม่
ไม่เกี่ยวนะเรายอมรับว่าเรายิงคนเดียวนะซึ่งวันนั้น

สิบนาทีได้นะคะก็ควบคุมตัวกลับไปโรงพัก
แล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป ครับ